มาดูความทุกข์ร้อนของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
นะคะดันด้นมาจากจังหวัดตรังค่ะมาบุกกองปราบ
เขาสงสัยว่าลูกชายเขาโดนฆาตกรรม
เพราะอะไรเพราะว่าลูกชายเขาไปพบศพ

ปรากฏว่าผลการชนะสูตรพลิกศพเนี่ย

ครั้งแรกเนี่ยโรงพยาบาลรัศดาที่โรงพยาบาลรัศดาที่ตรังเนี่ยบอกว่าเสียชีวิตเนื่องจากว่า ถูกไฟช็อต
ครั้งที่สองโรงพยาบาลสงขลานครินบอกว่าผลการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
บอกว่าสมองถูกกระแทกนี่แหละค่ะเขาเลยบอกว่า
เขามั่นใจเลยนะว่าลูกของเขาต้องถูกฆ่าตาย
แล้ว คดีนี้ตำรวจในท้องที่ทำคดีมาหกเดือนแล้วคดีไม่ คืบ Tuka ค่ะ
เขาก็เลยบุกมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
เป็นภาพเหตุการณ์ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมก็เลยพาสองสามีภรรยานี่แหละค่ะ
คุณพ่อชื่อว่านายเวียงสิทธิ์คดชวันอายุห้าสิบเจ็ดปี
คุณแม่ชื่อว่านางเครือวันสิทธโฆษวรรณอายุห้าสิบแปดปี
สองสามีภรรยาชาวจังหวัดตรังนะคะมาร้องทุกข์ที่กองปราบ
หลังจากที่ลูกชายก็คือนายธนวิทย์ สิทธิ์คชวันอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ถูกฆาตกรรมเสียชีวิตที่บริเวณคลองสาธารณะ
ห่างจากบ้านพักไปประมาณสองร้อยเมตรในพื้นที่หมู่เก้า
ตะบนคลองปางอำเภอรัศดาจังหวัดตรัง
ตอนนี้ คดีผ่านมาแล้วหกเดือนแต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า

ก็เพราะว่าผู้ต้องสงสัยเป็นลูกตำรวจในท้องที่ไง
ก็เลยอยากจะร้องเรียนตำรวจส่วนกลางกองปราบเนี่ยนะคะ
ว่าช่วยทำช่วยดูแลคดีนี้หน่อยค่ะพ่อของผู้ตายบอกกับนักข่าวของเรา
บอกว่าเหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณวันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมา
ช่วงเช้าของวันนั้นทุกคนในครอบครัวก็แยกย้ายกันไปทำงานตามปกติ
พ่อแม่เนี่ยก็ไปกรีดยางแล้วก็นำน้ำยางไปขายส่วนตัวลูกชายก็คือผู้ตายเนี่ย
ก็ไปสวนอีกฝั่งหนึ่งห่างจากบ้านพักไปสักประมาณสองร้อยเมตร
ตรงนั้นเนี่ยเป็นแปลงผัก จากนั้นต่างฝ่ายก็แยกย้ายกันทำงานตามปกตินี่แหละค่ะ
จนกระทั่งถึงเวลาใกล้เที่ยงปกติทุกคนก็จะมารวมตัวกันเพื่อมากินข้าว
แต่ปรากฏว่าคนที่เป็นแม่เห็นว่าลูกชายเนี่ยเอ๊ะทำไมยังไม่กลับมาสักที
ตัดสินใจออกไปตามหาค่ะมาพบว่าลูกชายเนี่ย
ลูกชายเนี่ยกลายเป็นศพไปแล้วนะคะสภาพศพตอนนั้นเนี่ย
อยู่ในสภาพคือนอนคว่ำหน้าในคลองขาอยู่บนตลิ่ง
ด้านหลังมีรอยมีรอยถลอกแล้วก็ไปพบจอบเนี่ย
ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วย พ่อของผู้ตายบอกว่าไม่เชื่อนะคะ
สาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายเกิดจากการถูกไฟฟ้าช็อต
ถามว่าทำไมอะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็ทุกคนก็คิดว่าถูกไฟฟ้าช็อต
แล้วก็ตายเนี่ยนะคะคุณพ่อบอกว่ามันมีพิรุษเพราะ
ครั้งแรกมีการส่งศพลูกชายไปชนะสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลรัศดา
คุณหมอบอกว่าสาเหตุการตายเกิดจากถูกไฟฟ้าช็อต
ครอบครัวตอนนั้นไม่เชื่อก็เลยส่งศพลูกชายไปชนะสูตรพลิกศพครั้งที่สอง
มอ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ผลการชนสูตรพลิกศพเบื้องต้น
ลงความเห็นว่าผู้ตายก็คือลูกชายเนี่ย
เสียชีวิตจากการถูกของมีคม กระแทก ขออภัยของไม่มีคมกระแทกที่บริเวณสมอง
จนกระทั่งได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ จากนั้นก็เลยนำผลเบื้องต้นเนี่ย
มอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพรัศดา
แล้วก็มีการสอบปากคำพยานสามปากแต่เรื่องมันก็เงียบหายไปอะค่ะ
ตอนแรกหมอที่โรงพยาบาลรัศดาบอกว่า
ไฟจอดแน่นอนผัวไม่ใช่จอดหมอไม่มีไฟจอดแกว่าจอด
เพราะว่าไม่ใช่โจทย์เถียงกับผมอย่างนั้นแหละเสร็จแล้วทางครอบครัวก็เออ
มันสงสัย แล้วก็เออเอาไป อ่าเช็คดู เอาไปพิสูจน์ดู
ก็อย่างนั้นแล้วก็เนี่ยผลที่ออกมา
ว่ามันมันไม่เหมือนกันเลยกับที่โรงพยาบาลนี้พูดว่าไปจอด
ผลข้างหลังนี่มันมีจำที่ข้างหลังที่ชายโครง และที่ ข้างนี้
พ่อของผู้ตายมั่นใจเลยนะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายเนี่ย
ยังไงก็แล้วแต่ไม่ได้เกิดจากการถูกไฟช็อตอย่างแน่นอน
เพราะอะไรคุณพ่อบอกว่าเนื่องจากว่าสายไฟเนี่ย
ไม่ได้มีการต่อไฟเอาไว้ไม่ได้มีการใช้ไฟ
เป็นเพียงการดึงสายไฟเพื่อไปวัดระยะก็เท่านั้น
อีกอย่างนะถ้าเกิดว่าสายไฟเนี่ยมันช็อตจริงเนี่ย
รั่วจริงจริงเนี่ยตอนที่ตนเองและภรรยาเนี่ย
ช่วยลูกชายในน้ำก็คงไม่รอดเช่นเดียวกัน
นะ ทีนี้แม่ของผู้ตายเนี่ยก็เหมือนกันค่ะ ค่ะ
ลักษณะเดียวกันกับคุณพ่อนะคะเชื่อว่าสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายเนี่ย
ไม่น่าจะเกิดจากการถูกไฟช็อตน่าจะถูกฆาตกรรมก็คือถูกฆ่านี่แหละ
สาเหตุมาจากเรื่องของชู้สาวเพราะว่าก่อนหน้าที่ลูกชายจะเสียชีวิต
ลูกชายไปทำงานที่จังหวัดภูเก็ตพร้อมกับนางสาวจอยแฟนสาว
ทีนี้นายออสนามสมมุตินะเป็นลูกชายตำรวจซึ่งเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนบ้านเนี่ย แล้วก็นางสาวแพมแฟนสาวของนายออสเนี่ย
ตอนนั้นก็ไปกันด้วยค่ะจากนั้นก่อนเสียชีวิตนะคะ
นายหมูผู้ตายก็คือลูกชายนั่นแหละได้กลับมาสอบนายสิบที่บ้าน
วันหนึ่งค่ะนางสาวแพมแฟนสาวของนายออส
ก็คือแฟนสาวของลูกของตำรวจเนี่ยนะ
มาหานายหมูผู้ตายที่บ้านพร้อมกับมาปรึกษาบอกว่า
ถ้าหากว่านางสาวจอยซึ่งเป็นแฟนของนายหมู
เกิดได้เสียอะไรกับนายออสซึ่งเป็นแฟนของนางสาวแพมนั้น
นายหมูจะทำยังไงก็คือเป็นชู้กัน เป็นชู้กันพูดง่าย
นายหมูผู้ตายก็ตอบว่าคงทำอะไรไม่ได้ก็คงต้องปล่อยเขาไป
นี่แหละแม่บอกว่าสาเหตุนี้แหละเชื่อว่าอาจจะมีเรื่องของความบาดหมาง
เรื่องของชู้สาวจนสุดท้ายแล้วลูกชายก็เลยโดนฆ่าตาย
เพราะว่าถูกนายออสเนี่ยก็คือเป็นลูกชายของตำรวจเนี่ย
เป็นทั้งเพื่อนด้วยแอบ ตีท้ายครัว อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่า ค่ะ ค่ะ
อันนี้จากคำบอกเล่าของนางสาวแพมนะ ก็คือแฟนของนายออสเนี่ยแหละค่ะ ใช่
ทีนี้ตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็จะต้องไปสืบสาวราวเรื่อง
หาเบาะแสทุกอย่างให้ละเอียดอีกครั้งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาเกือบห้าเดือนแล้ว
ตอนนี้ไม่มีความคืบหน้าแม้จะมีการยื่นร้องเรียนไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง
คุณแม่บอกว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้าที่สุดแล้วตัดสินใจวันนี้เอาละ จากตรังสู่กรุงเทพมาบุกกองปราบมา ร้องเรียนบอกว่าช่วยหน่อยช่วย ให้ความเป็นธรรมกับลูกชายหน่อยนะคะ อืม ค่ะ ช่วยคลี่คลายคดีให้กระจ่างใจคุณพ่อคุณแม่หน่อยนะคะ